ที่ผ่านมาหนึ่งในชื่อที่มีการพูดถึงอย่างมากเป็นคนในข่าว
แม็กซ์อนุสวรี โอ้ยแสบจริงๆคนนี้ โอ้โห
เด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว
หลังจากไปบุกจี้จี้ชิงเงินบ่อนแถวดินแดงคุณผู้ชมฮะ
ได้เกือบสามแสนอะ เออมันเป็นประเด็นว่าเฮ้ย
ตำรวจรู้เรื่องหรือเปล่าเรื่องบ่อนนี้ แล้วมันมีอีกเยอะไหม ครับ
แล้วที่แม็กซ์ก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุด้วยตนเองหรือเปล่า
หรือมีใครจ้างมาหรือเปล่า มีใครอยู่เบื้องหลัง
จ้างมาให้เปิดโปรงบ่อนนี้หรือเปล่าแต่ว่าเมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัว
ส่งสารฝากขังและสารก็ไม่ให้ประกันตัวชั่วคราวนะครับ
เนื่องจากว่าเป็นเหตุอุกอาจ ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก สิงหาครับ
ตำรวจสอนอดินแดงคุมตัวแม็กอนุสาวรีย์ชื่อจริงก็คือนายธนาดิศัยสมพงศ์
ไปส่งฟ้องศาลอาญาความผิดฐานใช้อาวุธปืนชิงทรัพย์โดยมียานพาหนะในเวลากลางคืน
และพกสิ่งเทียมอาวุธปืนก็คือบีบีกันหลังจากที่แม็กก่อเหตุบุกเดี่ยว
จี้ชิงเงินบ่อนการพนันย่านดินแดงได้เงินไปเกือบสามแสนครับ
ช่วงค่ำวันพุธที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ สิงหาคม ถามแม็กจริงๆแม็ก ทำไปเพราะอะไรเนี่ย
ใครจ้างมาหรือเปล่าแม็กซ์ยืนยันทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
เพราะเขาเนี่ยเสียพนันไปเป็นล้านแล้วก็ทะเลาะกับกาดของบ่อนด้วย
แม็กยืนยันนะคุณผู้ชมฮะไม่มีนะนายมาสั่งให้มาเปิดโปรงบ่อนเนี่ย
ส่วนคลิปที่เราเห็นกันคุณผู้ชมไอ้คลิปทางขวาเนี่ยคือเราเห็นจังหวะที่ แม็กเอาเงินไป
ได้เงินไปเกือบสามแสน แม็กบอกว่าไอ้ที่เห็นมันเห็นเฉพาะตอนที่กวาดเงินมาแล้ว
แต่ในความเป็นจริงนะ ก่อนหน้านั้น สามสี่ วัน ยังไงฮะ
เขามีการทะเลาะวิวาทกันมาก่อนครับเอาไปฟังแม็กหน่อยฮะ
ยังไงผมมอบตัวอยู่แล้วครับเพราะผมไม่ได้เจตนาจะเข้าไปป้น ครับ
เพราะถ้าถ้าเกิดคลิป คลิปว่ามันออกมาเฉพาะตอนที่ผมกวาดเงินนะครับ
แต่จริงกล้องมันสี่ห้าสิบตัวถ้ามันออกมาหมดมันเห็นหมด
ผมเข้าไปผมทะเลาะวิวาทกันก่อน แล้วผมก็แค่คนเล่นผมไม่มีตังค์ผมเลยหยิบตังค์มา อ่า
แม็กบอกเองนะคือจริงแล้วเนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดหลายตัวเลยหลาย สิบตัวเลย ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่มันออกมาคลิปที่มันออกมามันเห็นแค่เฉพาะตอนเขาก่อเหตุไงฮะ อืม
ทีนี้มาดูทางคดีครับคือทางศาลเนี่ยพิเคราะห์พฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่าการกระทำของแม็กซ์
มีลักษณะอุกอาจไม่ยำเกรงต่อกฎหมายมีอัตราโทษสูงหากปล่อยตัวชั่วคราวไป
ผู้ต้องหาก็คือในแม็กซ์อาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานหรือว่าก่อให้เกิดพยันตรายอื่นได้ครับ
ประกอบกับพนักงานสอบสวนยื่นเรื่องคัดค้านด้วยในชั้นนี้จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
เมื่อวานนี้ครับนายวิชาญคล้ายเพชรอายุห้าสิบสองปีเนี่ยเสื้อสีฟ้าคนนี้ครับ
เขาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของบ่อนแห่งนั้นไปพร้อมกับชายเสื้อดำอีกหนึ่งคนไปพบพนักงานสอบสวน
เจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำนานกว่าสามชั่วโมงจากนั้นคุมตัวทั้งคู่ไปฝากขังที่ศาลแขวงพระนครเหนือครับ
แต่ว่าศาลเนี่ยอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะ
ด้านรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งครับพันตำรวจเอกเอกรัฐในฐานะรักษาราชการแทนผู้กำกับสนดินแดงยืนยันว่าชายเสื้อฟ้าคนนั้นเป็นเจ้าของบ่อนจริง
โดยนำเอกสารหลักฐานสัญญาเช่าซื้อมาเป็นหลักฐานด้วย
พบว่ามีการเช่าซื้อตั้งแต่ห้ามกราคมปีนี้ครับที่ผ่านมาเนี่ย
เพื่อเปิดเป็นโต๊ะสนุกแต่เห็นว่าตำรวจไม่ได้มีการกวดขันเลย
แล้วก็ดัดแปลงลักลอบเปิดเป็นบ่อนพนันส่วนจะมีความเชื่อมโยง
เออตอนแรกเราได้ยินชื่อเสียเปี๊ยกเสียเป๊กตองแปด
ตำรวจบอกจะมีความเชื่อมโยงกับเสียเปี๊ยกหรือไม่นั้นตอนนี้สอบสวนอยู่ครับ
ส่วนบ่อนแห่งนั้นเนี่ยพบว่ามีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์การเล่น
รวมไปถึงถอดกล้องวงจรปิดไปหมดแล้วนะตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ย ครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะเรียกเจ้าของที่และกาดซึ่งเป็นคู่กรณีกับนายแม็กซ์
มาสอบปากคำเพิ่มเติมครับ แล้วก็ยืนยันด้วยว่า
กลุ่มชายชะกันที่บุกบ้านแม่ของแม็กซ์ไม่ใช่ตำรวจนะ
ไม่ใช่ตำรวจครับแล้วเดี๋ยวจะเรียกแม่ของนายแม็กซ์
มาสอบประคำเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน ไปถามแม่ของแม็กหน่อย อืม
ชื่อแม่วรินทรครับอายุหกสิบแปดปีครับ
แม่วรินทรเนี่ยบอกว่าหลังจากลูกแม็กมอบตัวแล้วก็กลับมาบ้าน
มากราบขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปจนทำให้ครอบครัวเนี่ยเสื่อมเสีย
ซึ่งแม็กซ์ลูกชายเนี่ยบอกว่าหลังจากนี้ไม่เล่นแล้วพนันเนี่ยเล่นทีไรก็เสีย
เชื่อว่าครั้งนี้พอเป็นข่าวใหญ่โต คุณแม่เชื่อว่า โอกาสนี้แหละ
ลูกแม็กน่าจะเลิกพนันได้จริงๆสักทีครับ ส่วนเรื่องชายฉกรรจ์ที่บุกมาหาถึงห้องแม่ ครับ
แม่บอกว่าก็ไม่ได้กังวลหรอกนะเรื่องกลุ่มชายชะกันเนี่ยว่าจะวกกลับมาอีกหรือเปล่า
เพราะหลังจากที่เป็นข่าวขนาดนี้คิดว่าคงไม่มีใครเนี่ยกล้ามาทำอะไรแม่ละ
อยากฝากไปบอกคนที่ติดการพนันว่าเลิกได้ก็เลิกเพราะติดการพนันมันทำให้ชีวิตไม่เหลืออะไรเลย
ไฟไหม้เนี่ยยังเหลือที่ดินแต่การพนันไม่เหลืออะไรเลยนี่เป็นความของแม่ของแม็กอนุสาวรีย์ครับ
แม่พูดถูก แม่พูดถูกจริงๆ ค่ะอืม